ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าจากกรณีการดีดบ้านที่เป็นบ้านไม้สองชั้นย่านอ่อนนุชแล้วก็พังลงมา
ทับคนงานเสียชีวิตไปหนึ่งศพเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะ
หรือว่าจะทำบ้านใหม่โดยไม่ต้องทุบบ้านทั้งหลังทิ้ง
คือจะปรับปรุงอะไรแบบนี้ ถูกต้องคือมันต้องใช้หลักของการคำนวณ
เอารอกมายกบ้านขึ้นมีหลักของวิศวกวิศวะอะไรเข้ามา
แล้วเปลี่ยนเสาใหม่เทพื้นถมพื้นใหม่อะไรก็ว่า
ทำให้ได้มาตรฐานโอ้โหถ้าไม่ได้มาตรฐานเนี่ย
ใช่ พังคลืนลงมาเนี่ยนะฮะเสียหายหมดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกรณีบ้านไม้สองชั้นเนี่ยซุดนะฮะ
ลงมาจากการดีดบ้านเพื่อจะซ่อมแซมใหม่นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่ง
ศพบาดเจ็บอีกสองคนรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้าน
ก็พังเสียหายไปอีกหนึ่งคัน อ่าเป็นบ้านไม้สองชั้นในซอยอ่อน
นุษย์สิบเจ็ดแยกเจ็ดเขตสวนหลวงกรุงเทพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุไปเจอกับนายสมชายชนะชัยภัยศาล
อายุหกสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยฮะหลังเนี้ยครับ
ลงมาอย่างนี้เลย เจ้าของบ้านบอกว่า ทางบ้านเนี่ย
ต้องการจะดีดบ้านขึ้นมาเพื่อจะซ่อมเสาที่มันผูกพัง
คือจะเปลี่ยนเสาใหม่ตัวบ้านจะเอาตัวเดิมนี่แหละ
ก็จะลื้อเสาที่ผูพังออกแล้วเปลี่ยนเสาใหม่แล้วก็จะยกบ้านให้สูงขึ้นด้วย
แต่ทีนี้บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านเก่าปลูกมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ
ทำให้ตัวบ้านมันซุดลงมาเพราะว่าไม้มันเริ่มผูกพัง
บวกกับเครื่องมือที่นำมาค้ำยันที่เป็นแม่แรงแล้วก็เป็นไม้ขนาดใหญ่
รับน้ำหนักไม่ไหว บ้านก็เลยซุดมาขณะทำงานเมื่อวานนี้
ไปทับนายสุรัตน์พรมวิเศษอายุหกสิบสองเป็นช่างที่มารับจ้างซ่อมบ้านเนี่ยแหละ
นะจนเสียชีวิต ญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดมหาบุตรแล้ว
ทีนี้ได้ได้ยินเสียงผมก็ยืนอยู่ข้างนอกนอกบ้านได้ยินได้ยินเสียงบ้านมันลั่น
มันก็เรียกว่าบ้านลั่นนะฮะโทรศัพท์ทั่วไปบ้านลั่นผมก็มองขึ้นไป
บ้านมันก็ ลั่นปุ๊บมันก็จะเริ่มโยผมก็เลยตะโกนบอกคนข้างในที่ติดอยู่ในบ้าน
ที่จะมาบอกให้รีบออกออกออกมาออกมาใช่ไหมฮะพอตะโกนออกมาไม่ถึงสักห้านาที
บ้านก็ได้ซุดลงมาทันทีทันใดเลยประมาณประมาณห้านาที อืม
บ้านก็ซุดตัวลงมาเลยพอดี หลานที่ออกมาบอกว่าช่างติดอยู่ตรงมุมมุมนั้นที่กำลัง
ที่กำลังเปลี่ยนเสาอยู่ผมก็เลยวิ่งไปดู ไปไปไม่ทันแล้วช่างเสียเสีย
มีคนขี่จักรยานยนต์รับจ้างที่เขาเห็นเหตุการณ์พอดีนะฮะเขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้เขายืนอยู่ที่หน้าบ้าน
ขณะที่คนในบ้านกำลังทำบ้านกันอยู่นะ ก็ขณะนั้นบ้านกำลังจะซุดตัวลงมาแล้ว
เขาก็เห็นเห็นบ้านค่อยเอียงถล่มลงมาสักห้านาทีเนี่ยจากเอียงเนี่ยจนถล่ม
ซึ่งตอนนั้นเขาบอกว่าเขาตะโกนแล้วบอกให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยโดยเฉพาะใต้ตัวบ้านเนี่ยรีบออกมา
แต่ก็ไม่ทันนะฮะบ้านซุดลงมาทับรถเก่งที่จอดอยู่หน้าบ้าน
แล้วตอนที่เขารีบวิ่งไปดูที่ท้ายรถเก่งก็พบว่านายสุรัตน์ถูกทับเสียชีวิตอยู่ในท่าที่ยังนั่งอยู่เลยนะฮะ
ศีรษะถูกบ้านทับติดกับรถยนต์นะฮะที่จอดอยู่หน้าบ้าน
คือแบบเห็นเลยว่าบ้านมันเอียงมาพอเอียงมาผมก็เลยบอกให้คนข้างในวิ่งออกมา
เพราะว่าบ้านมัน ค่อยค่อยลงมาช่วงผมเรียกอะ ช่วงผมเรียกคนออกมา
คนบ้านตัวบ้านยังยังอยู่ตัวอยู่ยังคือไม่ได้ลงมาทีเดียว
ผมก็เลยบอกให้เขาออกวิ่งออกมากันเขาก็ไม่ออก
วันนี้ทางภูมิในการเขตสวนหลวงแล้วก็หัวหน้าวิทยากรโยธาของเขตสวนหลวง
พร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตไปตรวจพื้นที่แล้วนะครับ
แล้วก็ติดป้ายประกาศให้เป็นพื้นที่อันตรายห้ามเข้าออกโดยเด็ดขาด
นำกระสอบทรายไปค้ำยันรับน้ำหนักตัวบ้านชั่วคราวไว้ก่อน

ก็เขาซ่อมแซมบ้านนะคะโดยที่ดีดบ้านขึ้น
แล้วก็ใช้เครื่องมือในการมาง้างให้มันลอยขึ้น
แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ มันไม่เป็นไปตามหลักวิศวกรรมค่ะ
มันก็เลยทำให้ซุดลงมามันรับไม่ได้น้ำหนักตัวคาน
ตัวแม่แรงที่เขานำมาใช้นะคะมันก็บ้านเลยซุดทับลงมา
คือตอนนี้เราต้องห้ามเข้าห้ามใช้อาคารนะคะระงับใช้อาคาร
หลังจากนี้ก็มีคำสั่งให้ลื้อถอน คือทางท่านผอเขตสวนหลวงบอกว่า
เรื่องของผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าจะมีการเยียวยา
ให้ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าเป็นการทำโดยไม่ขออนุญาตด้วยนะครับ
แล้วทางสำนักโยธากอทม ก็ได้ขออุปกรณ์ขนาดใหญ่
เพื่อมาลื้อถอนบ้านหลังนี้แล้วนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวอันตรายกับบ้านหลังอื่นนะ
และตามระเบียบแล้วการจะดีดบ้านหรือจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอาคาร
จะทำอะไรต้องขออนุญาตเขตพื้นที่ก่อนนะฮะเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญ
หรือเจ้าหน้าที่สำนักการโยธามาตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องความแข็งแรง
เกี่ยวกับโครงสร้างนะ แล้วกรณีที่เกิดขึ้นก็พบว่าไม่มีการขออนุญาตนะฮะ
ช่างที่มาทำนั้นก็เป็นช่างที่แบบเป็นคนรู้จักกันกับเจ้าของบ้าน
ใช่ค่ะเขาบอกว่าผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตเจ้าของบ้านเหมือนเขาเป็นเครือญาติกันอะไรแบบนี้
แล้วมาซ่อมแซมกันเองทำมาเป็นเดือนแล้วนะ
เรียกเรียกกันมาทำ ใช่เนี่ยแล้วก็มาเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ
อ้าวก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะฮะ ใช่ค่ะ